พร้อมแล้วด้วยค่ะสำหรับการจัดงาน

เอาแน่น ๆ เลยอะเอาเยอะ ๆ เลยนะคะ สาดให้ม่วนคือสาดให้สนุก
นี่คือชื่องานประจำปีของที่จังหวัดขอนแก่นสำหรับสงกรานปีนี้นะคะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยเขาเปิดงานกันไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วก็ไปขอนแก่นก็ได้ไปดูดอกคูณฟังเสียงแคนด้วยนะ
เมืองดอกคูณเสียงแคนอยู่แล้วนะคะสำหรับชื่อของจังหวัดนี้นะคะ
นี่เป็นการแสดงที่แสดงถึงความสนุกสนาน
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในประเพณีสุดยอดสงครานอีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแขน
แล้วก็เห็นวัยรุ่นแต่งชุดไทยแบบนี้ก็ดีน่ารักดี
ปีนี้จัดขึ้นที่สวนสาธารณะสองร้อยปีบึงแก่นนครเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
โดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรมระหว่าง แปดถึงสิบห้า เมษายนเลยนะคือสำหรับ ของกลุ่ม
สัปดาห์เต็มนะคะที่ถนนข้าวเหนียวนะคะที่บึงแก่นนคร
ท่ามกลางความสนใจของชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยว
สงกรานปีนี้เขาบอกจะดำเนินการในรูปแบบสาดคักสาดให้มวลคือสาดกันแบบ

กำหนดจัดงานนี่เป็นสองช่วงนะคะคือระหว่างแปดถึงสิบสามเมษายน
จัดที่ริมบึงแก่นนครจะมีการทำบุญตักบาทด้วย
ไม่ใช่สาดน้ำกันสนุกอย่างเดียวนะทำบุญตักบาทกันสักนิดนึงนะคะ
ช่วงเช้าประกวดร้องเพลงรวมถึงการแสดงและการออกร้านจำหน่ายสินค้า
ต่อมาช่วงที่สอง สิบสองถึงสิบห้า เมษายนจะมีคาบเกี่ยวกันสักนิดนึงนะคะ
กับ สิบสาม ที่จะมี สอง งานพร้อมกัน จะจัดที่ถนนข้าวเหนียว
จะมีกิจกรรมส่งน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุขบวนแห่สงกรานต์รำวงย้อนยุค
คลื่นมนุษย์เขาจะเล่นเวฟกันทั้งถนน
นะคะคือไล่แบบยาวฟรูดไปเลยแบบนี้ที่ถนนข้าวเหนียว

ใช่ค่ะซึ่งคาดว่าที่นี่นะคะที่ถนนข้าวเหนียวและริมบึงแก่นนคร
มีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนคนต่อวันค่ะ
โอ้ยเป็นตะมวนเนาะเป็นตะไปเนาะขอนแก่นเนี่ยเนาะ
อีกหนึ่งจุดขอนแก่นเหมือนกัน
ขยับไปออกสักนิดนึงนะคะที่ข้างศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ

เป็นถนนที่มีต้นคูณเรียงรายออกดอกสะพรั่ง

และตอนนี้นะคะหลายจุดในกรุงเทพมหานคร
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นดอกคูณบานสะพรั่งแล้ว
แล้วเวลาที่ดอกเขาบานใบเขาก็จะไม่ค่อยเห็น

ใช่ค่ะจะเห็นสีเหลืองทั้งต้นเลยสวยมากจริง

ทั้งถนนภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เป็นการเริ่มต้นเทศกาลดอกคูณเสียงแคน
ประเพณีสุดยอดสงครานอีสานถนนข้าวเหนียว แปดถึงสิบห้า เมษายนนี้

ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเมื่อวาน
เทศกาลถนนดอกคูณเป็นหนึ่งในนโยบาย
ที่จะช่วยเสริมสร้างอัตลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น
โดยถนนดอกคูณมีความยาวสามกิโลเมตรนะ
ต้นดอกคูณตลอดสองข้างทางรวม หนึ่งพัน ต้น

นี่คุณตอนเราไปเล่นสงการเด็กคุณไปกับที่บ้านใช่ไหม
เอาดอกคูณ คุณจะบอกด้วยว่าคุณรูด
ไม่ใช่ผมเอาดอกคูณประดับรถกระบะไง

เหมือนตกแต่งรถกระบะของเราที่เอาไปเล่นน้ำนะ

ดูดิฉันเป็นเด็กไม่ดีเลยดิฉันรูดเลยค่ะ
รูดเอาใส่น้ำแล้วเวลาสาดจะได้น้ำจะได้เป็นสีเหลืองไง
ก็สวย มันก็สวยไปนะก็
ซึ่งจากนี้ไปนะคะจะมีการจัดกิจกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานดั้งเดิม
อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนเมษายนด้วยนะคะ

แล้วก็ถนนกรปภึกเขาบอกระยะทางเกือบสองกิโลนะ
เป็นถนนสายดอกคูณที่สวยมากเลย
ดูแบบนี้แล้วคิดถึงคิดถึงบ้าน

ในพื้นที่ตำบลปลักหนูอำเภอนาทวี

ร่วมเชิญชวนให้เที่ยวในงานสงกรานย้อนยุค

ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สี่ร้อย ปี
โดยจะจัดงานกันในวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ
โดยนายนัทชนนบอกว่า
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านพร้อมใจกันแต่งชุดไทย
เพื่อความสวยงามแล้วก็ร่วมงานสงกรานย้อนยุค
พร้อมกับจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ

อย่างเช่นรำวงเวียนครกรำกลองยาว
และการละเล่นของหนุ่มสาวย้อนการเวลา

ชุมชนนี้ดูเป็นเรียบร้อยเรียบร้อยอะ

เป็นอเจ้าเรียบร้อยกันมากเลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีการสาธิตทำขนมโบราณ

โชว์ศิลปะการแทงหยวกประดับตามสาราร้อยปี

แล้วก็เขาเปิดโอกาสให้ฝึกกันด้วย
แล้วก็มีจุดถ่ายเซลฟี่กุฏิวัดโบราณ
ฉากประดับด้วยดอกไม้สวยงามนะครับ
ก็เชิญชวนกันนะฮะให้ไปเที่ยวชมงาน

เมื่อกี้เห็นแล้วชุดเบนจรงเครื่องใช้

พระพุทธรูปเก่าแก่และพระไตปิดกใบลานด้วยนะครับ

หลายพื้นที่เตรียมตัวแล้วนะคะสำหรับการจัดงานนะคะอย่าลืม